เมื่อวานเนี่ยพาไปลงพื้นที่ชุมชนบ้านแหลม

ว่าคนในชุมชนมีอาชีพอะไรกันบ้าง

ชุมชนต้องแชร์

ชุมชนต้องแชร์เรายังคงไปไหนไม่ได้ค่ะ

เทปที่แล้วเนี่ยไปเรียนรู้การทำทองพับ

การร้องเพลงเรือไปเรียบร้อยแล้ว

ว่าคนในชุมชนเขาทำอาชีพอะไรกัน
แต่ถ้าไปธรรมดาโลกไม่จำนะคะ
คนธรรมดาเขาก็ทำเรื่องธรรมดาธรรมดาแหละค่ะ แต่คนไม่ ธรรมดา อย่างเรา ไป ไปไปไปไป เถอะค่ะเรือเรือคอยแล้วแล้วแสงก็ มันแดดมัน

ไปเถอะไปไปไปไป ไปเถอะค่ะเลิกเลิกเลิก ไปไปเที่ยวกันเถอะค่ะไปไปไปไป แต่ดาวยังคงบุก ตะลุยอยู่ ตามมาค่ะตามมานี่บอกแล้วว่าไปธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำนะคะ คนธรรมดาเขาไม่ทำกันหรอกแบบนี้ค่ะ พี่อ้วนนี่เราจะต้องล่องไปไหน
อะคะ ไปทำชาจ้า ชาใบหอมไม่ใช่ชาชัก ประมาณประมาณสามกิโล จ๋า ใชเอ้า แล้วเราก็ได้ ดูวิถีชีวิตชุมชน่ สองฝั่งแม่
ใช่ค่ะ เป็นวิถีธรรมชาติของเขา ลืมถามแม่น้ำอะไรอะคะ

ถาม นั่งเพลินไงพี่อ้วนก็มองซ้ายมองขวาคุยกับพี่อ้วนเพลินแม่น้ำอะไรคะ แม่น้ำสุพรรณจ้า ไป ถึงแล้วจ้า
วันนี้นะคะเดี๋ยวจะฝากนพรนะคะ ฝากคุณดาวมาทำชาด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูจะรีบไปทำทะลุหน่อยค่ะ
ถามจริงพี่ทำทะลุธุระทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ใช่จ้ะใช่

สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะคุณป้า

วันนี้น้องดาวขอมาเรียนรู้การทำชาเตยหอมหน่อยนะคะ

ขั้นตอนก็เนี่ยเราหั่นเสร็จนะจ๊ะ

เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือ

พี่พรคะแต่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีแดดเลยนะคะ

อ่าไปตากแดด หนูหนูหรือชาคะตากแดด

แดดเดียวดาวก็ยังว่านานอยู่นั่นแหละค่ะ

ก็สุก ให้มันอ๋อ

ได้เลยจ้าเดี๋ยวเราไปคั่วกัน

เป็นอะไรจ้าไม่ต้องซึ้งขนาดนั้น
เปล่าจ้า ควันเข้าตา

ให้เหลืองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปชงเป็นชาจ้ะ

เส้นก็ได้ชาก็ได้แล้วจ้า
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปห่อผ้ากระบาง

แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปชิมชากันนะ
วันนี้ขอบคุณแม่อำพรอุ้ย

ลืมปะ

มาแล้วจ้า มาเลยจ้า
เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาคุณดาว

เดี๋ยวพี่อ้วนจะไปทำคารุก่อน พี่คารุ

ละทั้งวัน สวัสดีค่ะ แม่วัน
เพน ฝนตกซะนี่
เพราะว่าเราจะทำธูปธูปดอกกุหลาบแบบนี้เลย

ขั้นตอนการทำเราก็อันนี้เราจะทำเกสรนะคะ
เกสรนี่เหมือนครูสอนไหมแม่ ไม่ใช่อะคน

ตั้งแต่ทำมาสอนมาเนี่ย

เซ็ตทูบหอมสีต่างประจำวันเกิด

และอันนี้เป็นดอกกุหลาบ

ปั้นออกไม่ทันให้หนูมาช่วยไหม

คุณผู้ชมนี่คือธูป

จะทำเพื่อไทยรัฐทีวีมา

หนึ่งสองสาม
สำหรับการเดินทางมาบุกมาตะลุย
ที่ชุมชนบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมบุกไปตะลุย
ที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะกับชุมชนต้องแชร์
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ